ฮู้ บ้าบ้าบ้าเนี่ย ปอไปเข้าห้องน้ำเดี๋ยว

ลูกอันนั้นไผบ่ฮู้ บ้าบ้าบ้าเน่เน่ บอกไปเข้าห้องน้ำ

มาลูก ป้อบ่ได้ไปรถกันนะ

ลูก เดี๋ยวปอเข้าห้องน้ำเดี๋ยวปอมา

ตรงนี้
อันนี้อันนี้อันนี้ นี่เลยนี่เลยนี่เลยเนี่ยเนี่ยเนี่ยเปิดตัวอยู่นี่ เปิดตัวอยู่นี่ อ่า
ซื้อนี่ฮะ หาว่ารถนั้นออกไปหาว่าปอดออกไปว่ะ
ไหนไหน กดซื้อไก่

พูดเหรอ ก็นี่เราบอก พอแน่ พอแน่พอแน่ กลัวอย่างเจ้าว่าเออปอขับรถปอขับรถอะปอนั่งคำปอนั่งตัวกำ เอาไปหาปอกำเอาไปหาปอกำโอ้ ปอหาย

ป่อทับเร็วนั่งกรำ
ให้จริง
สวัสดี
สวัสดี